หลังจากที่จบดราม่าเรื่องของไอ้ไข่กับเจ้าอาวาสวัดเจดีจังหวัดนครศรีธรรมราชไปเป็นที่เรียบร้อย
ล่าสุดค่ะสองกู้ภัยใจพระพี่บินและพี่เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะคะ
ก็ได้นำเอารูปปั้นไอ้ไข่มาตั้งไว้ที่วัดดังย่านปฐุมธานีค่ะ
ซึ่งวันก่อนนะคะสองพี่น้องใจบุญพี่บินและพี่เอกพันธ์ได้เดินทางไปที่วัดดอนใหญ่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
เพื่อร่วมพิธีการสวดสืบชะตาชีวิตแบบล้านนาและ
ก็เจริญขออภัยค่ะและพิธีเจริญพระพุทธมนต์ให้เป็นพระอุดมมงคลยิ่งกับรูปปั้นไอ้ไข่
ที่ได้นำมาจากวัดเจดีจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยได้นำรูปเหมือนไอ้ไข่วนรอบพระอุโบสถจำนวนหนึ่งรอบ
โดยพระครูปฐุมศรีลาพรเจ้าอาวาสวัดดอนใหญ่ชี้แจงว่า
ทางวัดไม่ได้มีเจตนาในการจัดทำวัตถุมงคลไอ้ไข่เพียงแต่ว่าจะจัด
พิธีเพื่อสวดความเป็นสิริมงคลของรูปปั้นไอ้ไข่ที่ได้นำมาจากวัด
เจดีเท่านั้นส่วนที่ก่อนหน้านี้จะแจกไอ้ไข่นั้นเดิมทีทางวัดเนี่ยเขาจะเช่า
ไข่แท้จากวัดเจดีมาแจกให้กับผู้ที่มาร่วมพิธีแต่เนื่องจากว่ากระแสใน
โซเชียลเนี่ยมันแรงเหลือเกินทางวัดดอนใหญ่ก็เลยงดแจกเพื่อความสบายใจของ
ทุกทุกฝ่ายนะคะถึงแม้ว่าจะไม่มีการแจกวัตถุมงคลแต่เห็นได้ชัดเลยนะคะว่า
ประชาชนพี่น้องยังมีความศรัทธาในเรื่องของไอ้ไข่เดินทางมาถ่ายรูปมาดู
รูปปั้นไอ้ไข่กันที่วัดดอนใหญ่กันเป็นจำนวนมากนะ ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ